ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพด้วยเหมือนกันนะคะ

ดันัยพิริยะนะคะผู้อำนวยการฝ่ายรายการกีฬา
และฝ่ายออกอากาศสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ออกมาเปิดเผยความพร้อมของการจัดการแข่งขัน
หรือว่าเรียกง่ายสั้นก็คือวอเล็กบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย

ความสำคัญของรายการนี้ก็คือเป็นรายการแรกที่เก็บคะแนนสะสม
เพื่อที่จะคัดเลือกตัวแทนจากทวีปเอเชีย
เป็นทีมชายสี่ทีมแล้วก็ทีมหญิงสี่ทีม
ไปแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดชิงแชมป์โลก สองพันสิบ

ก็เลยถือว่าเป็นรายการสุดท้ายของสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชียปี สองพันสิบ
ซึ่งก็เชื่อมั่นในศักยภาพของจังหวัดสตูนด้วย
เพราะว่าก็มีการจัดการแข่งขันรายการระดับนานาชาติมาแล้วหลายรายการเหมือนกันนะคะ
โดยเป้าหมายของสมาคมที่วางไว้นะคะสำหรับรายการนี้ก็คือ
ทีมหญิงจะต้องเข้าสู่รอบรองชนะเลิศให้ได้ส่วนทีมชายเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายค่ะ
ซึ่งรายการนี้นะคะก็จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยายนค่ะที่จังหวัดสตูลนะคะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเหมือนกัน